เราป่วยเจ็บอะไรเขาไม่เคยทิ้งเราอะ ไปหาหมอไปทิ้งนอนเจ็ดวันเลยก็หมดแล้วสามสี่หมื่นเขาไม่เคยบ่นว่าเออหมดเงินเขา หามาให้ตลอด

ผมไปหาหมอหมอบอกว่าให้ฉีดยาแก้ปวด
พอฉีดปุ๊บยายังไม่ทันจะหมดเข็มเลย
ตาผมตั้งชัก เลือดออกทางตาเลย อืม

ช่วงที่ขี่รถมาหาหมอเนี่ยผมก็จะหลับ
เขาก็จะเรียกอย่าหลับนะอย่าหลับนะ
ถึงวันที่เราลำบากมากเขาไม่ทิ้งเรา
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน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

เข้าสู่รายการนะครับที่เป็นกำลังใจเป็นเพื่อนให้กับ
นักสู้ชีวิตทั่วประเทศเลยนะครับ

เวลานี้ครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
กับรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
มีเงินล้านรอคุณผู้ชมอยู่ทุกเสาร์อาทิตย์เลยนะครับ

ถ้าคุณไม่ร้องผิดตั้งแต่เพลงแรกนะคะ
เริ่มต้นกันเนี่ยก็เพลงละหนึ่งหมื่นบาทค่ะ
สูงสุดไปจนถึงเพลงละหนึ่งล้านบาทค่ะ
ก็มาถึงนักสู้ชีวิตคนล่าสุดของเรานะครับ

ก็เป็นนักสู้ชีวิตชาวจังหวัดตราดนะครับ
เรียกว่าลูกชาวเลของเรานะครับ
ต้องการเงินเอาไปบูรณะ

ก็อยู่ในน้ำอยู่ในทะเลนะ
เสาบ้านเนี่ยก็โดนคลื่นสาด

เป็นชุมชนชาวประมงบ้านหาดเล็ก
อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด ซึ่งสร้างมาแล้ว สามสิบ กว่าปี
แต่คนพื้นที่ที่นี่ก็อยู่กันมาประมาณเกือบเกือบร้อยปี
คือเป็นหมู่บ้านชาวประมงเก่าแก่บ้านเนี่ยมันกำลังจะพังเพราะว่า
เสาเสาตะหม้อเนี่ยมันเป็นไม้
ไม้ต้นประมาณหัวเข่าปักลงไปในเลน
เพื่อมันถูกน้ำกัดเซาะนานๆไปมันจะสึกก่อน
ใจเราก็อยากจะเปลี่ยนเป็นพื้นปูนะครับใจผมนะครับแต่ว่า
เปลี่ยนไปแล้วเนี่ยผมไม่มีทุนไม่มีงบตรงนั้นที่จะมาซ่อมคือว่า
ถ้าผมทำพื้นอย่างเดียวปักลงไปเนี่ยผมเห็นแล้ว
หมื่นเงินละสองแสนสองแสนแล้วผมจะต้องมาซ่อมข้างบนอีก
ผมจะต้องมีเงินถึงสามแสนคือว่ามันทำให้เราไม่ต้องซ่อมต่อไปแล้ว
คือทีเดียวจบเลยอยู่ได้ชั่วลูกชั่วหลาน
บ้านที่หนูอยู่กำลังจะพังค่ะ เสาต้อหม้อกำลังจะหัก
บ้านผุค่ะ หนูอยากได้บ้านปูนค่ะ แต่พ่อไม่มีเงิน
ก็มาเริ่มกันเลยนะครับไม่รอช้าไปพบกับเขาเลยครับคุณหมานะครับ
หัวหน้าครอบครัวมาสู้เพื่อเสาหลักของบ้านครับ นี่ครับ

สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะพี่หมาเป็นครั้งที่สองแล้วที่มายืนบนเวทีของเรานะครับ
พร้อมที่จะสู้ชีวิตไปด้วยกันวันนี้กำลังใจมาแน่นเหมือนเดิมคือคุณภรรยาและคุณลูกนะคะ
ต้อนรับพี่อิ่มแล้วก็น้องโน๊ตนะคะสวัสดีค่ะ

ลูกชายอีกสองท่านนะครับไม่ได้มาก็อยู่ด้วยกันนะครับ
ในวันที่ เรียกได้ว่าลำบากลำบลที่สุดในชีวิตมันต้องมี

วันที่มันถึงจุดลำบากที่สุดน่ะ วันไหนฮะเป็นยังไง
เมื่อประมาณเจ็ดเดือนที่แล้วครับอาหารทะเลเนี่ยเขาก็ทำกันไม่ได้แล้ว
ผมก็ไม่รู้จะทำไงเราไปซื้อเข้ามาทิ้งก็บางทีก็ เจ็ดแปดพันห้าหกพัน
เงินลงทุน เงินลงทุนครับพอซื้อมาแล้วขายไม่ได้
เราก็ต้องมาทำเป็นปลาเค็มกินอีกหนี้มันก็สะสมมาเรื่อย
คือผม ไม่เคยบอกกับแฟนว่าผมเป็นหนี้เป็นหนี้เท่าไรผมก็ไม่บอก
ผมก็จะพยายามไปหยิบยืมไปเอาทะเบียนบ้านไปไว้บ้าง
หมวกกันน็อกบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ พอนานๆไปดอกมันเป็นต้นต้นมันเป็นดอก
ผลสุดท้ายมันถ้าเราไม่บอกเราก็คงจะต้องขายบ้าน
หรือไม่ก็ฆ่าตัวตายไปเลย ถึงต้องตายเลยเหรอพี่หมา
เงินสามแสนสองแสนที่ผมว่า ผมไม่มีความสามารถหามาใช้เขาได้
แล้วพอภรรยาทราบเรื่อง
เขาก็เครียดเขาก็แทบช็อกอะก็คุยกันไปคุยกันมา

เดี๋ยวนะเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่คะ

ไปหาที่ไหนอะพี่หมาเงินต้องเยอะ ก็

งั้นเดี๋ยวเขาจะลองไปกู้ทางฝั่งบ้านเขาดู
บ้านเขาพ่อพี่น้องคนไหนมีที่เขาเอาที่ไปจำนำให้
แล้วเขาก็เอาฝากมาให้ใช้หนี้ครับ

แล้วตอนนี้ใช้หนี้ทางฝั่งนู้นเข้าไปหมดยังถ่ายที่
ไปหนึ่งที่แล้วเหลืออีกหนึ่งที่เขายังไม่หมด

ก็ยังดีนะพี่อิ่มที่ญาติฝั่งนู้นเขาช่วยนะ

ขนาดอยู่ถึงฝั่งนู้นก็เอาที่ไป ไปค้ำให้แล้วก็เอาเงินมา

ประทับใจภรรยาที่สุดนี่เรื่องอะไรมั่งพี่หมา
น็อกวันนั้นผมไปฉีดยาที่ที่ร้านหมอ

ไปหาหมอหมอบอกว่าให้ฉีดยาแก้ปวด
แล้วเดี๋ยวพาไปส่งโรงพยาบาลใหญ่ไปเลยอย่างนี้

เป็นมาลาแกนตัวนั้นเป็นยามาลาแกนหมอก็ฉีดให้

เมียเขาก็สองคนกับหมอช่วยกันเมียก็หามหามแขนนะผมตัวใหญ่อะ

หมออายุเจ็ดสิบแล้วอะ ค่ะ คุณหมาก็ไม่
ตัวเล็กเลย อะนะ ใช่ เรียกรถตุ๊กๆมาแบกคนละข้าง

ไม่ครับช่วงนั้นมันอยู่เป็นคลินิกครับ

ช่วงที่ขี่รถมาหาหมอเนี่ย

ณตอนนั้นพี่หมาเป็นไงบ้าง

คือตายเป็นคนละครึ่งแล้วบอกงี้

แล้วก็เอาออกซิเจนมาใส่จมูก

ก็ฉีดยาแก้แพ้แก้อะไรให้มันก็เลยเริ่มฟื้นครับ

เขาก็เลยรู้วิธีแก้ไข ณตอนนี้เนี่ยตัวพี่หมาเองเป็นอะไรบ้าง ใช่
ที่หนักที่สุดก็คือไขมันในเส้นเลือดครับ
ความดันสูง สูงขนาดไหนครับความดัน ครับ
ความดันผมเนี่ยร้อยห้าสิบผมก็ไปไม่รอดแล้วครับ

กินยาความดันนี่ปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้นะฮะอันตรายมาก
เป็นเพราะยาความดันทำผมอ้วนด้วยครับ
แล้วภรรยาล่ะคะสุขภาพเป็นไงบ้างพี่หมา
เขาไม่ค่อยดีครับเขาเป็นคนเหมือนกับว่าภูมิในร่างกายของเขาไม่ค่อยดีครับ
คือเขาแพ้ง่าย เขาแบกแบกภาระโรคเขาในตัวนี่เป็นไซนัสเนี่ยมาประมาณ

หรือว่าจะเป็นที่ประเทศของพี่อิ่มเนี่ยในช่วงที่ยุคที่พี่อิ่มเกิดอาจจะขาดวัคซีน
อาจจะเป็นนะอาจจะขาดตรงนั้นไปเลยทำให้มีปัญหาสุขภาพ ครับ
ในส่วนของพี่อิ่มเนี่ยหาหมอบ่อยไหมพี่หมา

แล้วก็ไปหาหมอตรงไหนดีก็พากันไปมันก็เป็นเหตุให้หมดเงินหมดอะไรเรื่อยครับทีมก็ใช้เงินเยอะครับ
ก็ต้องมาเสียเงินค่ารักษาร่างกายกันอีก
พี่อิ่มประทับใจอะไรในตัวสามีบ้างคะ
ประทับใจว่าเราป่วยใจปไหลเขาไม่เคยทิ้งเราอะ
ไปหาหมอหมดเงินเยอะแล้วไม่มีคนเป็นคนเหม็นเนาะไม่มีบัตรฟรีอย่างเนี้ย
ไปทิ้งนอนเจ็ดวันเลยก็หมดแล้วสามสี่หมื่นเขาไม่เคยบ่นว่าเออหมดเงินเขา
อะไรเขาหามาให้ตลอด
เนื่องด้วยการรักษาพยาบาลไม่ครอบคลุมพี่อิ่มคือเป็นคนต่างประเทศ
แต่แต่งงานจดทะเบียนกันไหมพี่หมา จดอันนี้ไม่ครอบคลุมเหรอฮะ จดครับ
มีทะเบียนสมรสมีพาสปอร์ตโอนขอสัญชาติแต่ว่าคือ เขาจะต้องไปซื้อบัตรสุขภาพ
ที่โรงพยาบาลคือปีละ สองพัน กว่าซื้อได้หนึ่งปีก็ควบคุมหนึ่งปีครับ
ควบคุมหนึ่งปีเท่านั้นก็ซื้อได้เป็นปีๆไป นะ ครับ
จริงแล้วมาอยู่นานแล้วน่าจะขอบัตรประชาชนได้นะ
พี่ต่อมอเขาก็ดีมากเขาแนะนำว่าทำไมเขาส่งสื่อมากว่าให้ไปเอาอย่างนี้อย่างนี้นะ
ไปทำขอสัญชาติอย่างนี้นะซึ่งมันติดอยู่อย่างหนึ่งคือ
บอกให้เรามีเงินหนึ่งแสนบาทในบัญชีมันตรงนี้

ต้องมีเงินค้ำพี่อิ่มค่ะ เคยคิดจะเลิกกับสามีไหมคะ?
เคยคิดเขาขายของไม่ออกอย่างนี้ขายขาดทนขาดอะไรอย่างนี้เขาไม่บอกเลย
โกรธมากเสียใจเสียใจ
ว่าทำไมถึงไม่ปรึกษากันเป็นผัวเมียกัน
ผัวเมียกัน โกรธแต่แค่นี้เองโกรธว่าไม่บอกก็หายโกรธแล้ว หายโกรธแล้ว
ก็บอกเขาว่าสู้ชีวิตไป เพื่อลูก
ก็เป็นเรื่องชีวิตคู่นะครับไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับความไว้ใจซึ่งกันและกัน
มีอะไรจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ขอเพียงขอให้บอกเท่านั้น

จะได้ช่วยกันคิดช่วยกันแก้ไขไม่เครียดไม่ปวดหัวอยู่แต่เพียงคนเดียวนะคะ
แต่วันนี้ต้องเป็นหน้าที่ของคุณหมาคนเดียวเลยบนเวทีแห่งนี้นะฮะ
กับการทำหน้าที่ของนักสู้ชีวิตที่จะเอาเงินทุนกลับไปให้ได้มากที่สุด
ครั้งที่แล้วร้องไปได้สองเพลงพี่หมา
ครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันด้วยเพลงที่สามที่มีมูลค่าสี่หมื่นบาท
วันนี้เตรียมความพร้อมมานะมั่นใจหายใจลึก
อยากจะทำอะไรก่อนไหมก่อนจะร้องก่อนจะฟังอินโทรอยากจะได้อะไร อยากจะยังไง
ได้กำลังใจจากลูกสาวหน่อยก็ดีครับ

น้องโน้ต มากอดคุณพ่อไหมคนละครึ่งทาง

ทำไม ทำไมถึงอยาก ได้กำลัง ใจจากลูกสาวอ่าอยู่ตรงกลางนี้ครับ
ทุกวันนี้อยู่ได้ด้วยกำลังใจครับ ค่ะ
กำลังใจแล้วก็รอยยิ้มของลูกนี่ก็เป็นกำลังใจ

ถ้าลูกเศร้าก็ต้องหาวิธีปอบเขา

ถ้าเกิดเขายิ้มเรายิ่งดีใจมีความสุขไม่ต้องถามกันเลย

ยิ้มสิเอาแบบกว้าง

ได้สองภาษาไหม
ที่เขาเรียกว่าใบลิงกั้วเนี่ยนะ
อินเตอร์ นานาชาติ อินเตอร์นี่แหละ
เอาละวันนี้มาทำเพื่อบ้านของเรา

มา มาถึงเพลงที่สามครับ

ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สาม

เป็นเส้นเส้นขาวดำขาวดำขาวดำอย่างนี้เลยคือเก่ามาก

ทีแรกงงมากเลย ทีแรก ทีแรกจับใจความไม่ได้ เนอะ คุณหมารู้ถูกเพลงแน่นะคะว่าเพลงอะไรเพลงอะไรเนี่ยบอก

ไม่มั่นใจไม่เป็นไรนะครับ

นะครับเพราะต้องการหนึ่งแสนบาทยังไงก็ต้องสู้ต่อไป

ถ้าถึงเวลาคิดว่ามันต้องใช้แล้วก็ใช้ซะ
นะครับเพราะมีโอกาสใช้ได้ถึงสามแผ่นป้ายด้วยกัน
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับคุณหมา
ในเพลงนี้คุณหมาจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้

มาถึงขนาดนี้แล้วจะไม่สู้ได้อย่างไร
เสาบ้านและเสาเข็มรออยู่นะคะ

มีทั้งหมดหกแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สามแผ่นป้าย

ในยามนี้ค่ะคุณหมาตัว
ช่วยอะไรที่จำเป็นสำหรับเราที่สุดคะ

แค่นี้ขอให้ได้ ดั่งใจนะครับ
คุณหมาต้องการแค่ร้องผิดได้หนึ่งคำเท่านั้นนะครับ

แผ่นที่หนึ่งถึงแผ่นที่หก

คนอื่นจะเชียร์อะไรเราไม่สน

ขอเท่านี้

เพลงนี้หนึ่งครับ

ดีมากแต่แอบเสียดายเพราะว่าแหมเพลงนี้ก็อยากได้แค่ผิดหนึ่งคำเท่านั้น

ให้เพลงอะไรไว้กับทางรายการคะพี่หมา

หนุ่มอบตหน้าตาไม่หล่อแต่ก็จริงใจอย่างเงี้ย

กฎิกาเหมือนเดิมถึงแม้จะเป็นเพลงเก่งก็ห้ามร้องผิด
จนกว่าดนตรีจะจบร้องให้ชัดเจนด้วยนะครับ
มาถึงเพลงที่สามนะครับเพลงนี้มูลค่า สี่หมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สามเพลง มาครับ
หนุ่มอบตหน้าตาไม่หล่อแต่ก็จริงใจ
อาสาเข้ามารับใช้เป็นตัวแทนให้
ชุมชน ถนนคูคลองหนองฟาย
น้ำไฟไม่ให้ตกหล่น ไม่คดโกงประชาชน
มุ่งให้ตำบลเรานั้นเจริญ
เรื่องการงานดำเนินพ้นผ่านไปได้ด้วยดี
แต่เรื่องความรักเรานี่ไม่ผ่านสักทีสาวเมิน

สสจสทเหลือเกิน
จะได้ไม่ต้องเผชิญ
กับความมางเมินผิดหวัง
จะมีบ้างไหมสาวใดเห็นใจอบต.
หากมีจะให้แม่พ่อไปสู่ขอน้องนาง
แต่งให้สมศักดิ์ศรีมีวงดนตรีชุมทาง
ไม่ให้น้อยหน้าแน่นา
จะจัดงานช้างเลี้ยงทั้งตำบล
หนุ่มอบตหน้าตาไม่หล่อแต่ก็ใจเดียว
หากรักใครแล้วไม่เบี้ยวซื่อสัตย์รักเดียวคงทน
พ่อแม่ท่านอยากอุ้มหลาน พี่นั้นอยากอุ้มหน้ามน
อยากสละโสดเต็มทน รับรักสักคนเถิดสาว ไขมัน
เลือดมันเกินครับ เกินทั้งสองตัวเลยสองร้อยห้าสิบทั้งหมดเลย ครับทั้งล่างทั้งบนสองร้อยห้าสิบหมดเลย ช่วงแรกผมไม่รู้นะผมไปซื้อทอดมันมากินพอกินทอดมันปุ๊บผมจะปวดหัวทันทีเวียนหัวทันที แล้วตอนหลังๆมาผมก็เลยไม่กิน มันเกิน ทั้ง แอล ดี แอล
ผมก็เริ่มรู้ว่ามาจากของมัน อดมันแล้วค่ะ
คุณหมาร้อง ร้องได้